ติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองนะครับตอนนี้วันเลือกตั้งสสของไทยนั้นชัดเจนแล้วนะครับ
ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้กฎหมายใหม่ระบุให้พักการเมืองที่จะส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งสส
สามารถเสนอรายชื่อบุคคลที่จะสนับสนุนเป็นนายกรัฐมนตรีได้ หนึ่งถึงสาม รายชื่อด้วยนะครับ
วันนี้มีท่าทีออกมาจากทั้งพรรคพลังประชารัฐและพรรคเพื่อไทยนะครับจะเป็นอย่างไรติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ อันนี้ยืนยันตามที่พวกเราทุกท่านทุกคนยืนยันมาโดยตลอดในพื้นที่ว่าไม่เป็นการสืบทอดอำนาจแน่นอน เพราะอะไร?
พวกเราก็เห็นว่าพรรคพลังประชารัฐเกิดมาได้อย่างไร เอาพูดตรงๆว่าเนี่ยในเนี้ย ติดยศไหม อาจจะติดสักคน แต่ก็น้อยนะ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องของการสืบทอด พรรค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

โดยวันนี้พักพลังประชารัฐได้เปิดนโยบายหาเสียง

เศรษฐกิจประชารัฐและสังคมประชารัฐ
ภายหลังการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย
แก่นำพักนำโดยพลตำรวจโทวิโรธเป่าอินหัวหน้าพัก
ออกแถลงการเรียกร้องให้กรกต.
จัดเลือกตั้งอย่างสุจริตเที่ยงธรรม
ต้องไม่ยอมให้ถูกแทรกแทรงการปฏิบัติหน้าที่
และตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐเป็นคุณแก่บางพรรคหรือไม่

ยุติการดำเนินการที่จะส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้ง
และในฐานะหัวหน้าคอสช ต้องงดเว้นการใช้อำนาจมาตรา สี่สิบ
คสช.รักษาความเป็นกลางทางการเมือง
ส่วนการจัดทำบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรค
น่าจะชัดเจนในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้
ซึ่งทางคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์

ที่มีรายชื่อเป็นแคนดิเดตนายกของพัก

โอ้ยผมว่าไม่ไกลเลยครับไม่ไกลแล้ว

เขาไม่ได้บอกบุคคลฮะเขาเชียร์พักเพื่อไทย

ผมว่าปัจจัยของสำเร็จไม่ใช่คน

เท่าที่ผมสัมผัสนะเขาวางใจในพักมากกว่าบุคคล
ปัญหาของประเทศในวันนี้เนี่ย
ทำไมเพื่อไทยถึงชูว่า
ประเทศกำลังต้องฝากความหวังไว้กับนักบริหารมืออาชีพ
นั้นคนที่เราจะคัดเลือกมาก็ต้องเป็นนักบริหารมืออาชีพ
เป็นคนที่จะสามารถดำเนินการให้เกิดการแก้ไขปัญหา
ในแต่ละจุดของประเทศได้นะคะ

เป็นผู้ที่สามารถที่จะ บริหารจัดการต่อปัญหานั้นๆได้
ก็จะไม่ทำให้คนผิดหวังแน่นอน

นางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมให้สัมภาษณ์
ถึงปัญหาการส่งผู้สมัครในจังหวัดสุพรรณบุรีเขตสาม
ที่นายจองชัยเที่ยงธรรมอดีตแก่นำพักชาติไทย
ประกาศลงสมัครชนกับนายประพัทธ์โพธสุทน
เลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนา
ว่าขณะนี้ได้เคลียร์ใจแก้ไขเรื่องการแข่งขันในเขตสี่
ของนายเสมอกันเรียบร้อยแล้ว
ส่วนนายจองชัยจะลงสมัครเขตสามในนามพรรคภูมิใจไทยหรือไม่นั้น
คงไม่มีใครตอบได้ดีไปกว่าตัวนายจองชัยเอง
พร้อมยอมรับหวังว่าจะมีการทบทวนการตัดสินใจอีกครั้ง
ด้านนายแพทย์อุดมคชินทรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
กล่าวภายหลังหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก่อนมีมติให้กลับไปใช้วันทดสอบความถนัดทั่วไป
และการทดสอบความถนัดทางวิชาการวิชาชีพ หรือที่เรียกว่า แกด แพด
ตามกำหนดการเดิมคือวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์
เพื่อให้ผู้เข้าสอบมีเวลาในการเตรียมตัวเพิ่มอีกหนึ่งสัปดาห์ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี